มะอะอุอุอะมะยะยะยายากุมารโรกุมารากุมาไรศัตรูภัยผ่านวินาศสันติ
นักเมตตาองค์พระสุเคลื่อนย้ายมหาพลังจักรวาลชื่อวัตถุมงคลทั้งหลายเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมจง
มีอิทธิฤทธิจิตให้มีสง่าราศีอยู่ยงคงกระพันฟันยิงไม่เข้า
นี่ครับมีทั้งคาถายันที่เขียนเอ้ากล่าวคาถาปลุกเสกแบบจัดเต็มพิธีนี้ครับ
นางสาว ทุตแตมจีครับชาวเวียดนามเดินทางมาจากเวียดนามมาหาอาจารย์กาวินมนพระมุนี
สำนักพระโยคีแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีครับให้ทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลทั้งหลาย
เหล่านี้ที่เห็นนะฮะตุ๊กตาลูกเทพก็มีนะแล้วก็มียันอะไรต่างเต็มไปหมดเลยครับ
วัตถุมงคลมีสีพึ่งน้ำหอมลูกกรอบผีพรายกุมารเอามาใส่ถาดเตาเผาศพ
แล้วทำพิธีปลุกเสกกันบนนี้ตรงนี้เลยครับ
บริกรรมคาถาทั้งภาษาไทยบาลีและเวียดนามตามตำราที่ได้รับสืบทอดกันมาครับ
ระหว่างการปลุกเสกเห็นว่ามีไลฟ์ด้วยครับพี่มิ้วคุณผู้ชมฮะ
จบการไลฟ์เรียบร้อยแล้วก็มีการแนะนำวัตถุมงคลต่างๆลูกค้าก็มาจับจองมาบูชากันเยอะนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเวียดนามที่เขาเชื่อถือแล้วก็ศรัทธาอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
เอาวัตถุมงคลมาปลุกเสกตรงนี้เขาบอ กว่า ไม่ ได้ มา ลบหลู่หรือ อะไร นะ Dạ, hiện tại em là người Việt Nam. Đó.
แค่อยากจะเพิ่มความขลังและจะช่วยเสริมเมตตาเสริมดวงโชคลาภและความสำเร็จ
เดี๋ยวลองฟังตัวแทนชาวเวียดนามเขาช่วยแปลให้เราฟังแบบนี้ฮะ ลูกค้าของอาชันกาแฟนันนี่นะคะอยู่ที่เวียดนามก็เยอะมากเลยวันนี้
เท่าแก่เขามาบูชาแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ ขอให้ลูกค้าอยู่ที่เวียดนามก็ร่ำร่ำรวยๆนะคะ แล้วก็หลายคนก็ประสบการณ์สำเร็จ ก็มีโชคดีแล้วเยอะมากเลย ของอาจารย์กวินก็มีมหาเสน่ห์เสริมดวงโชคลาภ
แล้วก็แก้ดวงด้วยแล้วแต่ลูกค้าเขาก็จะบูชาแล้วก็ตามที่ความต้องการของลูกค้านะคะ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่ต่อให้มีของขลังอะไรก็ตาม
แต่อย่าลืมว่าเราทุกคนก็ต้องคิดดีพูดดีทำดีด้วยนะชีวิตจะได้เจอแต่เรื่องดีนะฮะ
ทีนี้ที่ตัวแทนชาวเวียดนามเขาแปลเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่าเขาอวยพรอะไร
จะสำเร็จยังไง ส่วนที่ถืออยู่ในมือของสาวเวียดนามคนนั้นนะฮะ
หางเลขประทัดพี่มิ้วคุณผู้ชมผมมองไม่ค่อยชัด

เขาบอกว่าอันนี้ก็อาจจะติดปลายนวมลุ้นโชคกันไป
สำหรับคนที่รักการลุ้นโชคลุ้นรวยนะครับ